มาดูคลิปสั้นที่มีการแชร์สนั่นกันโลกโซเชียลเลยนะครับ
เรื่องของครูที่ลงโทษเด็กด้วยวิธีการทั้งล็อกคอ

ซึ่งเด็กที่แอบถ่ายคลิปไว้ได้เนี่ย
เขาบอกโหจริงครูทำแบบนี้กับเด็กคนนั้นหลายครั้งมาก
แต่ถ่ายมาได้แค่นี้เองเป็นคลิปสั้นนะฮะ
เพราะว่ากลัวครูจะเห็นแล้วเดี๋ยวครูจะหันมาลงโทษเรา
แล้วน่าสงสารคือเด็กตอบคำถามไม่ได้
ว่าหนึ่งกิโลกรัมมีกี่กรัมแค่นี้ค่ะ
แต่ถูกลงโทษแบบนี้ตบปากเข้าไปหลายทีแบบนี้นะครับ

โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
ครูผู้ชายเรียกนักเรียนชายชั้นมสองออกไปหน้าห้อง
ล็อกคอแล้วก็ตบปากทันทีนะครับ
มีผู้ปกครองนำคลิปนี้มาโพสต์บอกว่าคลิปนี้ถ่ายไว้สั้นมาก
เพราะเด็กที่ถ่ายก็กลัวว่าครูจะจับได้ว่าแอบถ่ายคลิป
เดี๋ยวจะหันมาลงโทษเด็กคนนี้
โดยตอนเกิดเหตุนะ เด็กในห้องให้ข้อมูลบอกว่า
เด็กผู้ชายที่ถูกลงโทษนะคุณถูกครูล็อก
แล้วก็ตบปากซ้ำหลายต่อหลายครั้ง
ส่วนสาเหตุที่นักเรียนชายคนนี้ถูกตบ
เพราะว่านั่นแหละครับอย่างที่คุณอริยาเล่าให้ฟัง
ครูถามน้ำตาลหนึ่งกิโลกรัมมีกี่กรัม
ตอบว่าห้าสิบกรัมซึ่งจริงแล้วต้องเป็นพันกรัม
ครูก็เลยเรียกเด็กไปใกล้แล้วก็ทำการลงโทษแบบนี้
ผู้ปกครองให้ข้อมูลนะครับว่าครูคนนี้เป็นครูเกษียณอายุไปแล้ว

หลังคลิปถูกเผยแพร่ผู้มนวยการโรงเรียนเรียกครูคนนี้เข้าไปพบแล้ว
ครูบอกกับผู้มนวยการบอกว่าแค่ตบไปครั้งเดียวเอง
แต่เด็กในห้องบอกว่าตบหลายครั้งนะครับ
ตอนนี้ผู้มนวยการก็ทำได้เพียงว่ากล่าวตักเตือนครูที่ก่อเหตุ
พร้อมทั้งจะนำเรื่องเข้าที่ประชุม
แย่ไปกว่านั้นคือผู้ปกครองให้ข้อมูลมาบอกว่า
มีข้อมูลจากเด็กและสิทธิ์เก่าหลายคน
บอกว่าครูคนนี้มักจะใช้คำพูดล่อแหลม

ส่งข้อมูลมาบอกผู้ปกครองแบบนี้เลย
บอกว่าครูเคยเปิดหนังโป๊ให้ดูด้วย
ผู้ปกครองก็ได้แต่แนะนำบอกว่า
เอางี้อยู่ห่างครูคนนั้นไว้ก่อน
ถ้ามีโอกาสแอบอัดเสียงหรือถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อจะเป็นหลักฐานในการร้องเรียนและเอาผิดต่อไปนะครับ
เรื่องนี้ต้องถึงหูพออีกนะ

แล้วก็เดี๋ยวรอตามความคืบหน้ากันต่อด้วยนะคะ